ก่อนหน้านี้ก็มีเกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์นะฮะ

คือมีกลุ่มวัยรุ่นแถวบ้านเนี่ย

คุณแม่ยังทำใจไม่ได้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบห้า มิถุนายน

ได้ทุนไปเรียนถึงกรุงเทพ

อนาคตเนี่ยฟุตซอลทีมชาติแน่นอน

น้องโอ๊ตก็กลับมาที่บ้านที่เพชรบูรณ์นะ

ตอนเย็นค่ำขี่จักรยานยนต์กลับกันสามคน
ไอ้วัยรุ่นในพื้นที่มันคิดว่าเป็นคู่อริ

ตอนนี้จับได้ละสองสามคนนะฮะกลุ่มที่ก่อเหตุ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่วัดวิเชียนบำรุงที่อำเภอวิเชียนบุรี
จังหวัดเพชรชบูรณ์มีเพื่อนเพื่อนจากโรงเรียน
ราชวินิตบางเขนเนี่ย มาแสดงความอาลัย
เป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะฮะ
ก็มีการตรวจคัดกรองโควิดกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีการวางผ้าไตรบังสกุล
เพื่อนก็อ่านบทกรอนที่แต่งให้น้องโอ๊ตนะฮะ
ตลอดเวลานี่คุณแม่นี่โอ้โหร้องไห้นะครับ

โอ๊ตคัดตัวโครงการผ่านช้างเผือก
ได้สิทธิ์เลือกเล่นฟุตซอลสมใจหนา
ด้วยใจรักความสามารถนักกีฬา

ปีฮะใช่ค่ะไอ้วัยรุ่นแถวบ้านมันคิดว่าคู่อริ
มันจำผิดตัวมันไปไล่ยิงเขาเขาเสียชีวิตนะฮะค่ะ
นี่คือโค้ชบอกว่าอนาคตนักฟุตซอลทีมชาติแน่นอนต้องมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อน ร่วมกันร้องเพลงด้วยนะครับ เพลงอยู่ตรงนี้ และเพลงช่วงที่ดีที่สุด
เป็นการแสดงความอาลัยครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจครับ

หลังจากนั้นก็มีพิธีวางดอกไม้จันทร์ แล้วก็มีพิธี
ฌาปนกิจศพน้องโอ๊ตนะครับท่านผู้ชมครับ คือเราคุยกับ
พี่สาวนะฮะ พี่สาวของน้องโอ๊ตเนี่ยบอกว่า สี่คืนที่
ผ่านมาที่มีงานสวดศพน้องชาย
จนวันนี้เผาศพน้องเนี่ย
ไม่มีญาติไม่มีผู้ปกครองของฝั่งเด็กวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย
มาแสดงความเสียใจแสดงความรับผิดชอบสักคนหนึ่ง
คือทางครอบครัวไม่ได้คาดหวังอะไรตรงนั้นนะฮะ
ว่าจะต้องมาแสดงความเสียใจมาเยียวยามาชดใช้ชดเชยอะไร
สิ่งที่ต้องการที่สุดเนี่ยคือต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องชาย

น้องชายกำลังมีอนาคตที่ดีเนี่ยทำไมต้องมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้
เลยอยากฝากผ่านไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์ไปถึงตำรวจสพวิเชียนบุรี
ว่าขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวด้วย
ตำรวจคือความหวังเดียวของครอบครัวในการที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องชาย
ไม่ค่ะคือเราไม่ได้ทางเราไม่อยากได้ค่าเยียวยาค่ะแค่อยาก
ได้ความยุติธรรมให้น้องเฉยค่ะ
คืออยากได้แค่นั้นจริงค่ะไม่ได้หวังค่ะพี่
ขอแค่ ให้ตำรวจช่วยหน่อยค่ะให้ช่วยทวงความยุติธรรมให้น้องค่ะ
ตอนนี้แม่เสียใจมากค่ะพี่ยังทำใจไม่ได้
เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวผมเชื่อว่าตำรวจเขาคงทำคดีให้เต็มที่อะ
ตอนนี้ก็จับได้สองสามคนแล้วนะครับผู้ต้องหานะครับ
ท่านผู้ชมครับประธานชมรมฟุตซอลโรงเรียนราชวินิตบางเขนนะครับ
บอกว่าน้องโอ๊ตนี่เป็นเด็กที่มีความขยันมากมุ่งมั่นในการเป็นนักฟุตซอลมาก
เป็นนักฟุตซอลที่แบบโอ้โหฝีเท้าดีมาก
ตอนนี้กำลังเป็นกำลังหลักให้กับรุ่นยูสิบหกของโรงเรียนนะครับ
อนาคตเนี่ยเขามั่นใจเลยว่าฝีเท้าอย่างน้องโอ๊ตเนี่ย
แล้วถึงขั้นก้าวติดทีมชาติไทยได้แน่แบบที่น้องโอ๊ตเนี่ยเขาฝันเอาไว้ นะฮะ
มาถึงในกรุงเทพได้มีอนาคตถึงทีมชาติ
แล้วจบม หก จบชั้นมัธยมเมื่อไหร่เนี่ย มีมหาวิทยาลัยชั้นนำเนี่ยรอรับตัวเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาเสียดายเด็กคนนี้มาก
ใช่ครับเป็นกำลังหลักในรุ่นสิบหกปีครับรุ่นสิบหกปีเป็นกำลังหลักด้วย
แล้วคือมันพูดยากครับเขาเก่งอะเขาเก่งแล้วเขามีความตั้งใจอะครับ
มันมันเสียดายเด็กคนนี้ไปครับเสียดายเลย
เพราะปีนี้ก็มห้าแล้วเรียนอีกต่ออีกปีนึงก็จะไปสู่มหาลัยอย่างนี้ครับ
แล้วมหาลัยธรรมศาสตร์อนาคตเขาไกลอยู่แล้วครับเด็กคนนี้
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบห้า มิถุนายน ค่ะ
ที่เหลือคือเรื่องความคืบหน้าทางคดีในการเอาผิดกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนั่นแหละ ค่ะ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่แลกมาเนี่ยอนาคตของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง นะคะ
นะอายุเพิ่งสิบหกปีเองอะ คือแล้วคนเป็นแม่เขาบอกเขาช้ำใจมาก
คือคือมาเสียชีวิตเพราะว่าวัยรุ่นในพื้นที่มันไล่ยิงคู่อลิ
แล้วบอกจำผิดคนอย่างนี้ ผิดตัวยิงผิดตัว